ดังนั้นเราไปดูทั้งร้อนทั้งแรงกันหน่อยไหมฮะ
ที่สุรินทร์แล้วก็ที่บุรีรำตอนนี้ก็ประสบภาวะอภัยพิบัติภัยแล้งอยู่นะครับ
ดังนั้นเขาจึงพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ
ที่สุรินทร์เขาเปิดหนองน้ำสาธารณะเลย
แล้วก็ขายบัตรให้ชาวบ้านลงหวานแหจับปลา
ส่วนนี้ที่บุรีรำบุรีรำในชาวบ้านในอำเภอปะคำนะครับ
กำลังย่างอึ่งรอลูกค้า

ดิ่งพระสุธามาเลย เออนะฮะ
หลังออกจับอึ่งตามทุ่งนามาวางขายบริมถนนสายนางรองปะคำ

โดยเฉพาะอึ่งกระโดนคุณ
มีไข่ตัวเป็นขายได้กิโลกรัมละเท่าไหร่รู้ไหม
เยอะนะ โอ้ราคาสูงนะแต่ว่าถ้าไม่มีไข่เนี่ยกิโลกรัมละสองร้อยบาทนะครับ
ส่วนอึ่งที่ปิ้งย่างสุกแล้วราคาไม้ละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาท
สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านเฉลี่ยวันละกว่า หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท
ถามสาวอุบลเคยกินไหมคุณ ยังไม่เคยกินใช่ไหมเขาบอกตรงขาเนี่ยอร่อย ไม่เคยค่ะ
ตรงขานี่เหมือนขาไก่ กบกินได้นี่กบกินได้ โดยนางคุ้มสุขแสวงนะฮะชาวบ้านบอกว่าปกติประกอบอาชีพทำนา
แต่ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแรงไม่สามารถทำนาได้
และหลังจากมีพายุฝนฤดูร้อนลูกเห็บตกทำให้มีอึ่งออกมาหากิน
ผสมพันธุ์แล้วก็วางไข่ตามทุ่งนาจำนวนมาก

กำลังจะพูดเลยเขากำลังจะออกมาขยายพันธุ์

จับมาสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านนี่ก็ขายริมทางกัน
คนนิยมนะบอกว่าเนื้อเหมือนเนื้อไก่นะครับ

คณะกรรมการหมู่บ้านตรึมอำเภอศรีขอรภูมิ
ได้เปิดสระน้ำสาธารณะให้ชาวบ้านเนี่ย
วานแหจับปลาโดยเก็บค่าแหคนละหนึ่งร้อยบาทเองคุณ

แล้วก็เงินที่ได้จะนำเงินไปปรับปรุงแก้ไข
แหล่งผลิตน้ำดื่มในหมู่บ้านที่ประสบปัญหาภัยแรง
สระน้ำแห่งนี้มีพื้นที่กว่า สี่สิบ ไร่
ไม่ได้ลงจับปลามานานถึงกี่ปีแล้วรู้ไหมคุณ

ดังนั้นปลาที่นี่คงตัวโตอวบอ้วนเลยแหละ

ค่ะ นะฮะชาวบ้านที่รู้ข่าวพากันไปซื้อบัตรกว่า สามร้อย คน
ก็บัตรละร้อยบาทนะคุณคูณกันไปนะฮะ
กรรมการก็จะให้ลงสระจับปลาตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกา

จับขึ้นมาได้เท่าไหร่ก็นี่เลยนะครับ

รางวัลสำหรับคนที่จับได้ตัวปลาใหญ่เป็นเงินห้าร้อยบาท
โดยคุณพี่ดำรงชัยพวกดีนะครับอายุ สี่สิบ ปี สี่สิบเอ็ด ปีได้รางวัลไปครอง
เพราะว่าหวานแหจับปลายี่สกขนาดหนักถึงเจ็ดกิโลกรัมได้

ชาวบ้านได้ปลากลับบ้านไปคนละ สิบถึงสิบห้า กิโลกรัมนะครับ
ส่วนใหญ่ก็เป็นปลานินแล้วก็ปลาช่อนนะฮะ
หลังจากนั้นนำไปประกอบอาหาร
หรือว่าจะเลขขายตามหมู่บ้านก็ได้ราคากิโลกรัมละ หกสิบ บาท

ซื้อบัตร หนึ่งร้อย บาทนะฮะได้ สิบถึงสิบห้า กิโลกรัมนะครับไปขายได้กิโลกรัมละ หกสิบ บาท
แต่เงินเขาก็ไปทำนุบำรุงหนองน้ำสาธารณะเหล่านี้นะครับ
ค่ะ สี่ ปีเต็มนะคะ แต่ละคนก็หอบไปสองไม้สองมือ
ชั่วโมงสิบโมงถึงบ่ายสองคุ้มนะครับ

ไม่ใช่เฉพาะผู้ใหญ่นะคะก็ลงไปคิดซะว่าอาจจะลงไปเล่นน้ำก็ได้